ความรู้สึกของซิสเตอร์นะคือ ความความ ความรู้สึก
รู้สึกคนที่จะดีใจ ดีใจมากอืม
เพราะว่า ไม่ได้คิดที่จะที่จะมาที่ประเทศไทย
ที่ต้องการความช่วยเหลือแบบแบบด้านจิตใจมากกว่าด้าน ปัจจัย ครับ
เลยที่มาก็ก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะฟื้นฟูชีวิต ชีวิตครอบครัว
ชีวิตที่ ที่ของ ชาวไทยที่ธรรมดาธรรมดาเนาะที่อาจจะต้องการ ครับ
ซิสเตอร์เป็นญาติกับท่านพระสันตะปาปาเป็นญาติกันยังไง เป็นญาติเอ
คือมีมีคุณปู่คุณปู่ของซิสเตอร์กับคุณตาของ ท่าน ก็เป็นพี่น้องกัน เป็นพี่น้องกัน ของ ท่าน อ๋อ ครับ

ในครอบครัวก็อยู่แต่ในทางศาสนาที่เขามาอยู่
ซิสเตอร์ก็มาเป็นซิส เตอร์ ท่าน ก็เป็น นักบวช เป็น นักบวช นะไม่สั่งเป็นนักบวช
ค่ะก็ไม่ไม่ไม่มีมากกว่านั้น
ไม่แสดงว่าครอบครัวของซิสเตอร์กับพระองค์ท่านนี่ก็ อยู่ในศาส
ถือศาสนาคาทอลิกคืออาร์เจนตินาก็ส่วนใหญ่
ก็นับถือศาสนากาทอลิก
ซิสเตอร์มาอยู่ประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่
ซิสเตอร์ประมาณ ที่ออกจากบ้านนะ หนึ่งเก้าหกห้า เพราะ ฉะนั้น ห้าสิบสี่ ครับ หนึ่งเก้า หก ห้า
ปีที่สิได้ออกจากประเทศมา
แล้วเขาไปอยู่อิตาลี ไม่กี่เดือน ก็มามาที่ประเทศไทย ครับ
ประเทศไทยนี่อยู่ตั้งแต่ปี

ถ้าพอครบ จีเซอร์มาเลย มา
ตัวซิสเตอร์แล้วมาทำอะไรบ้างครับ
ก็เวลานั้นก็สอนสอนในโรงเรียนแล้วก็
ช่วยเพราะว่าเรากิจกรรมของเราของคณะ
บางโป่งก็เป็น โรงเรียนที่ที่ใหญ่พอ สมควรครับ ครับ

ก่อนก่อนหน้านี้ซิสเตอร์ได้พบกับ
ท่านพระสันตะปาปาบ่อยไหมครับ เวลาอยู่บ้านก็ไม่คือ เราก็อายุต่างกัน นะ ครับ
ฉะนั้นก็มันมันไม่ได้ไม่ได้แบบที่จะ จะเห็นทุกวันอะไรแบบนั้น
นะ แต่ก็ก็ก็บ่อยเหมือนกัน

อยู่ไทยนี่ได้ได้กลับไปหาท่านหรืออะไรไหม
กลับไปคือประมาณสามสี่ห้าปีอะไรแบบนั้นนะ
แล้วก็จะผู้ใหญ่อนุญาตให้กลับบ้าน
แล้วก็ทุกครั้งที่ไปอาร์เจนตินาก็ซิสเตอร์จะไปหาท่าน

ไม่เป็นพระสันตะปาปาใช่ค่ะ พอ
ความรู้สึกก็ตกใจ เพราะว่ามันไม่ได้คิดนะ
ก็ลาออกเพราะว่าอายุมีอายุแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดี
แล้วก็ก็บอกว่า เวลานี้ต้องการคนที่แข็งแรงคนที่แบบหนุ่มหนุ่มขึ้นนะ
ก็ไม่ใช่ก็มีอายุแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ไม่คิดที่จะ ถูกเลือก

พอพอท่านได้แต่งตั้งเป็นสันตะปาปาตัวซิสเตอร์ได้ไปพบกับท่านบ้างไหม ทัน
เลยเพราะว่าวันที่เดือนมีนาใช่ไหมวันที่สิบสามแล้วก็วันที่สิบเก้าก็เป็นวันที่ ถวายมิสซาแบบพิธีสง่าที่แบบของต่างประเทศก็ไป
ประธานาธิบดีอะไรต่ออะไรต่อไป เพราะฉะนั้นวันนั้นซิสเตอร์ไปไปจากที่นี่นะ
ที่ที่ที่ท่านจะมาไทยนะ ใช่ค่ะ
จากจากประเทศไทยซิสเตอร์ก็ไป แล้วก็มีญาติพี่น้องบางคนที่ไปจากอาร์เจนตินาด้วยวันนั้น
แล้วซิสเตอร์มีญาติพี่น้องที่อยู่ในไทยอีกนะครับ

แต่ว่า ไปหาท่านนี่จะต้องมีการแจ้งต้องทำพิธีอะไรต้องแจ้งล่วงหน้าอะไรก่อนครับเพราะน่าจะมาเป็นพิธีการ ก็
คือซิสเตอร์ก็ก็ติดต่อติดต่อกับเขาหรือกับเลขาบอกว่าวันนั้นนั้นนั้นซิสเตอร์จะอยู่นะก็ดูซิวันไหนที่ที่เขาที่ท่านว่างนะ ก็ว่า ไปหาเนี่ย แต่ไปหาแน่นอน
ไม่ไม่ไม่ติดอะไรเลย ไม่ยึดติดอะไรเลย ไม่ยึดติดอะไร มีแต่ความคิดถึง

และเคยได้โทรศัพท์คุยหรือ
ไม่ไม่เขาไม่ใช้โทรศัพท์ค่ะไม่ไม่
คือที่ข่าวที่ออกมาที่แบบที่เขาคุยกับคนนู้นคนนั้นก็ใช้โทรศัพท์ของของบ้านเลย
ของสำนักงานของอะไร ครับแต่มือถือ อะไรท่านจะ ไม่ใช้ ครับ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็น เป็นครั้งคราวไม่ใช่ที่จะ โทรศัพท์ตลอดตลอด
อาจจะต่อไปหาน้องสาวก็เป็นได้ แบบทุกอาทิตย์เพราะน้องสาวไม่สบาย อยู่ที่อาร์เจนตินา
คิดว่าการเข้าไปพบท่านที่จะเดินทางมาไทยก็คงไม่มีปัญหา
เรา ไม่มีปัญหาคือรอรอช้าหน่อยเพราะว่ารัฐบาลก็ยังยังไม่ได้

คือ รัฐบาลที่จะต้องบอก ที่จะการการเชิญก็ต้องบอกมาจากรัฐบาลก่อน เลย ครับ
ในหลวงก็ไม่ค่อยอยู่บ้าง ดังนั้นก็ ก็รอ

ที่ วันดีนะที่ แถลงข่าวก็ พระ ความรู้สึกซิสเตอร์คิดไหมครับว่าพระสันตะปาปานี่ มาไทยได้นี่เป็นความแปลกใจหรือความ
ซิสเตอร์ก็ไม่เคยคิดว่าจะมาที่ประเทศไทย เพราะว่าประเทศที่เคยไปมาแล้วในในช่วงเวลานี้
ก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างที่มีปัญหาบ้างที่มีอะไรหรือมี เอ่อเหตุการณ์ สำคัญ
ที่ไปเกาหลีครั้งที่แล้วก็เป็น มีมีเหตุการณ์นี้ อะไรไม่ทราบกี่ปีอะไรค่ะ
เพราะฉะนั้นคือคนเราเนื่องด้วยก็ไปญี่ปุ่นก็ก็จะอยู่ใกล้
เลยก็ทราบว่าสาม สามร้อยห้าสิบปีที่ ที่ ศาสนาคาทอลิกเข้าในประเทศไทย
พวกธรรมทูตทั้งหลายที่มาจากฝรั่งเศสโปรตุเกส สามร้อยห้าสิบ ปี
เพราะฉะนั้นปีนี้เราชาวคาทอลิกก็กำลังฉลอง เหตุการณ์นี้
เลยก็เป็น โอกาส โอกาสที่ดีนะ เป็น จังหวะพอดี
แล้วก็ห้าสิบปีที่เป็น
สัมพันธ์ระหว่าง วาติกันกับประเทศไทย

ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นโอกาสที่